ยังไม่หมดคุณผู้ชมค่ะนอกจากวัดสว่างอารมณ์ที่คนเข้าไปกันคือ
ออกนะหลังออกก็แน่นเหมือนกันแต่วันนี้จะออกแล้วเนี่ย
ตามไปดูที่คำชโนธกันหน่อยค่ะ คำชโนธนี่
ก็คึกคักมากเป็นประจำทุกวันจริง
คำชโนธดิฉันก็เคยไปมาแล้วเหมือนกัน

เกาะคำชโนธวังนาคินเนี่ยนะคะอยู่จังหวัดอุดรธานี
ช่วงนี้เนี่ยโอ้โหเนืองแน่นไปด้วยเหล่าสาธุชนที่มีความหวัง
มากันแน่นเกาะเลยมาพร้อมกับนี่เลยค่ะพานบายสี
นำพานบายสีพญานาคเพื่อที่มากราบไหว้ขอพรจากพ่อปู่แม่ย่ากัน
ที่เห็นคนแน่นที่สุดนะคุณผู้ชมดูนะบริเวณตรงนี้นะ
เนืองแน่นมากเลยตรงนี้เมื่อสักครู่นี้คือลานอเนกประสงค์
หน้าศาลปู่ย่าค่ะ คนแน่นมากคือศาลปู่ย่าในเกาะคำชโนธครับ
มีสามจุดที่เรียงกันแต่แน่นทุกจุดคนเยอะทุกที่
เพราะทุกคนเนี่ยตั้งใจมาขอพรขอโชคขอลาบจากพ่อปู่แม่ย่ากันคุณเห็นไหม
แล้วก็มีพ่อจ้ำเป็นผู้ทำพิธีให้นะคะ
ดิฉันก็มีโอกาสได้พูดคุยกับพ่อจ้ำมาแล้วเหมือนกัน
กราบไหว้ขอพรพญานาคเรียบร้อยแล้ว
ชาวบ้านเขาพาไปจุดต่างต่อไป
จุดนี้ก็สำคัญมากอีกหนึ่งจุดที่คนเยอะมาก
ก็คือบริเวณโคนต้นมะเดือยักษ์

บางคนไม่รู้ทำไมถึงถ่ายรูปตรงนี้นานมากเลย

ถ่ายแต่รากต้นมะเดืออย่างเดียว

บางคนก็ส่งบางคนก็กลัวจะแก่น

บางคนก็ถ่ายเก็บไว้ส่งให้เพื่อนดูว่าตัวเองได้มาแล้วนะ

คือเล่าให้ฟังแบบนี้อีกอย่างหนึ่ง

แต่บางทียิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ

อย่าทำเลย ถ้าเราดูตลอดข่าวนะ
แล้วไปคำชโนธนะแนะนำนะคะว่า
ไม่ให้เอาแป้งไปโรยที่บริเวณรากต้นมะเดือ
คนต้นมะเดือเพราะว่ามันจะทำให้แบบว่าต้นไม้ตายได้
เราไปแล้วเราก็ช่วยกันอนุรักษ์รักษาความสะอาดกันด้วย

แม่ได้อะไรติดไม้ติดมือหอมปากหอมคอยังไม่พอค่ะ
ไปเอาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์กลับบ้าน
ลดน้ำลดประพรมร่างกายให้มีความสุขกันหน่อยละกัน

ดื่มที่นี่ทางภาครัฐเขาก็ยืนยันว่าดื่มได้นะ

แต่ว่าดิฉันก็ยังไม่แนะนำให้ดื่มทานนะ
คือถ้าใครนำขวดไป
ก็ใส่น้ำแล้วกลับมาปะพรมร่างกายล้างหน้าล้างตาอย่างนี้

เพราะว่าเราอยากเห็นคุณผู้ชมดื่มสิ่งที่ใช่นะ

ก็จะตักเก็บไปฝากคนที่บ้านก็ได้แหละนะ
หรือว่าภาพนี้เนี่ยคุณจะถ่ายเก็บไปแล้วไปส่งคนที่บ้านก็ได้เหมือนกัน
คนที่บ้านน่าจะดีอกดีใจกันอยู่นะคะ
แต่เรื่องแบบนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะ
มันก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
เรานำมาเสนอให้ดูกันว่าในช่วงนี้
แต่ละที่แต่ละวัดแต่ละสถานที่
เขามีเรื่องราวความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป
ชาวบ้านที่เขามีความเชื่อที่แตกต่างกันเขาก็จะแวะเวียนกันไป
บางคนไปแล้วรู้สึกสบายใจ
เป็นสิริมงคลกับชีวิตก็ไปกันได้นะจ๊ะ

สบายใจมากกลับมาก็เลยแบบยิ้มมีความสุขหน้าบานแบบนี้
คุณผู้ชมยังไงอย่าลืมส่งข้อความมานะแค่สา